ดูความคืบหน้านะคะกรณีที่วันที่หกมีนาคมที่จังหวัดเลยค่ะ
ไปเจอศพของสาวธอมคนหนึ่งถูกยิงจนเสียชีวิตแล้วก็นอนคว่ำหน้าจมน้ำอยู่ที่สระท้ายหมู่บ้านนะคะ
ล่าสุดตำรวจจับตัวคนร้ายที่ก่อเหตุได้แล้วเป็นชายสูงวัยอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ซึ่งปมการก่อเหตุมาจากเรื่องของความหึงหวงค่ะ
ตำรวจโรงพักหนองย่าปล้องเนี่ยเขาก็สืบไปสืบมาก็ไปจับตัวคนก่อเหตุได้ก็คือคนนี้ค่ะ
นายประหยัดสารมโนอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
นายประหยัดก็รับสารภาพนะคะบอกว่าเป็นคนยิงนางสาวดวงจันทร์เอง
สาเหตุที่ต้องทำแบบนี้เป็นเพราะ ประเด็นเรื่องหึงหวงค่ะ
สามวันก่อนเนี่ยนายประหยัดไปหานางสาวดวงจันทร์เพื่อไปเตือน
ให้เลิกยุ่งกับสาวใหญ่วัยห้าสิบปีที่เป็นกิ๊กกับเขาบอกว่าอย่ามายุ่ง
ให้เลิกยุ่งเลิกคุยแล้วก็มีปากเสียงกันวันเกิดเหตุค่ะ
นายประหยัดเห็นนางสาวดวงจันทร์ไปหาปลาที่สระน้ำท้ายหมู่บ้าน
ก็เลยตามไปจะตามไปคุยอีกอะตามไปเคลียร์อีก
แล้วก็มีปากเสียงกันอีกรอบคราวนี้บันดาลโทษะค่ะ
เพราะว่าพกปืนไปด้วยเอาปืนลูกซองสั้นยิงเข้าไปสามนัดที่ศีรษะหลังแล้วก็ไหล่
จากนั้นก็เดินกลับบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนตำรวจตามมาจับตัวได้เนี่ยแหละค่ะ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและยิงปืนในที่สาธารณะนะคะ
จะมีการนำตัวนายประหยัดมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้ด้วย
ส่วนศพของนางสาวดวงจันทร์ได้ถูกนำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวแล้วค่ะ